คืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เมื่อคืนวานนี้นะครับมีเรื่องสลดเกิดขึ้นที่ชุมพรนะครับ
ลูกเขยก่อเหตุฆ่ายกครัวรวมทั้งหมดเจ็ดศพด้วยกันนะครับ
ก็มีตัวเองแล้วก็ลูกชายกับลูกสาวของตัวเองรวมอยู่ด้วย
สาเหตุก็เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากการมีปัญหาในครอบครัวของฝั่งภรรยาสะสมมานาน

ความสุขของการได้อยู่พร้อมหน้ากันของครอบครัวอ่อนมุกในอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไม่ต่างจากครอบครัวอื่น
แต่แล้วจู่กลับถูกแทนที่ด้วยคราบเลือดและความสูญเสีย
เมื่อนายสุชีพสอนสังอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ผู้เป็นเขยของบ้านนี้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาด เก้า มอมอ
ลั่นไกยิงสมาชิกในครอบครัวรวมหกคน
ในจำนวนนี้เป็นแม่ยายพี่ภรรยาคู่เขย
รวมทั้งลูกชายวัยเก้าขวบและลูกสาววัยหกขวบ
ซึ่งเป็นเลือดเนื้อของเขาเอง
ที่กำลังเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ภายในห้องนอน
โดยทุกคนไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุเช่นนี้ขึ้น
หลังก่อเหตุนายสุชีพได้ใช้ปืนกระบอกเดียวกัน

นอนเสียชีวิตข้างร่างลูกของเขาทั้งสองคน
หวังฆ่ายกครัวแต่ผิดคาด
เมื่อนายธินกรอ่อนมุกอายุ สามสิบสาม ปี
ซึ่งเป็นน้องภรรยากลับรอดตายหุดหวิด
กระสุนเข้าที่หน้าท้องฉลับออกสีข้างด้านขวา
สุดตัวกองกับพื้นแกล้งตายจึงรอดมาได้
แต่ทีนี้ได้ยินเสียงปืนอีกนัดหนึ่ง
ผมก็เลยทำแกล้งตายลงไปแอบอยู่ตรงม้านั่ง
แล้วทีนี้มันก็เข้าไปในบ้านแล้วเข้าตามไปยิงในบ้าน
พี่สาวผมตามเข้าไปมันก็ยิงนอนกองอยู่

แล้วผมก็โทรหาพี่อีกคนนึง
ให้โทรเรียกตำรวจพอตำรวจมาผมถึงออกมา
ชนวนเหตุสังหารยกครัวเจ็ดศพ
ทางญาติของผู้เสียชีวิตเชื่อว่าเกิดจากความเครียด
ที่ภรรยาของนายสุชีพหนีไปทำงานในกรุงเทพ
เมื่อนายสุชีพพ้นโทษคดีพยายามฆ่า
ได้กลับมาอยู่ที่บ้านของภรรยา
และเชื่อว่าทุกคนมีส่วนรู้เห็นให้ภรรยาของเขาหนีไป

และมีเรื่องระหองระแหงกับครอบครัวฝ่ายภรรยามาตลอด
และไม่ยอมย้ายออกไปอยู่ที่อื่น
ข่มขู่คนในครอบครัวว่าจะฆ่าให้ตายทั้งหมด
ไม่เพียงเท่านั้น นายธินกรย้อนถึงช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุ
ว่าขณะพี่น้องอยู่พร้อมหน้า
กำลังจัดเตรียมอาหารรับประทานฉลองก้าวเข้าสู่ปีใหม่
ได้หารือกันว่าจะทำอย่างไรให้นายสุชีพออกจากบ้าน
โดยไม่มีใครสังเกตว่านายสุชีพได้ยินที่ทุกคนพูดคุยกัน
ก่อนเดินออกจากบ้านไปและกลับมาก่อเหตุ
ตอนเย็นนะครับที่ว่าผมทำเตรียมของที่มานั่งกินกัน
ผมว่าคุยคุยกันไงว่าเนี่ยเรื่องพี่โอเนี่ยว่าจะทำไงให้มันออกไป
อะไรอย่างเงี้ยแม่บอกว่าอย่าไปพูดถึงมัน
แต่ว่าไม่รู้ว่าพี่โอมเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วก็แกก็เดินออกมาแต่ผมไม่เห็นตอนแกเดินออกมานะ
แต่เจ๊กุ้งไม่เห็นว่าเอ้ามันได้ยินหมดแล้ว
สำหรับศพของผู้เสียชีวิตญาติได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติและเพื่อนบ้านที่สำนักสงฆ์ปฏิมะ
ส่วนศพของนายสุชีพมือยิงรอญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
เหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นนี้มาจากปัญหาครอบครัวที่สะสมมานาน
และสะเทือนใจเมื่อผู้เป็นพ่อก่อเหตุฆ่าลูกของตัวเอง
แต่สุดท้ายแล้วเหลือเพียงความสูญเสีย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน